พุ่มต้นไม้เงินทองนอกจากจะเป็นงานครัวตองประเภทพุทธศิลป์ที่ใช้เป็นพุทธบูชาในทางพระพุทธศาสนาแล้ว
ยังใช้สำหรับเป็นเครื่องประดับตกแต่งพื้นที่จัดวาง
โดยพุ่มต้นไม้เงินจะทำด้วยแผ่นเงิน
พุ่มต้นไม้ทองทำจากแผ่นทองเหลืองและตกแต่งด้วยแผ่นทองแดงเป็นเกษร
ซึ่งช่างมักจะสร้างสรรค์พุ่มต้นไม้เงินทองเรียนแบบลักษณะของหม้อปูรณคตะ
ที่สื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
และเคล็ดลับที่ทำให้พุ่มต้นไม้สวยงามคือการจัดแต่งดอกให้พอดีกับขนาดของกิ่งก้านต้นไม้
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน